ทราบกันดีว่าวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา
หลายคนก็จูงมือคนในครอบครัวครับไปถวายเทียนพรรษา
แล้วก็ทำบุญตักบาทเพื่อความเป็นสิริมงคล
มีการรำแห่ทงแห่เทียนกันคึกคักทีเดียว

เป็นยังไงคือใส่หน้ากากอนามัย
เพื่อความปลอดภัยเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
บรรยากาศที่เห็นคือวัดทองนพคุณนะฮะ
ตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
พุทธศาสนิกชนเองก็ไปร่วมกันทำบุญ
เป็นการรำแห่เทียนพรรษาไป
มีการพาบุตรหลานไปร่วมพิธีครับคึกคักเลยนะฮะ

วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย
แล้วก็เป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคี
ความผูกพันของคนในชุมชนด้วย
แห่เทียนของชาวบ้านแต่ละชุมชน
มีการเปิดเพลงเต้นรำประยุกต์ร่วมสมัยกัน
ให้คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ทำกิจกรรมร่วมกันสร้างสีสันสร้างความสนุกนะครับ
โดยจะมีการแห่เทียนพรรษาแล้วก็มีการถวายหลอดไฟ
แห่หลอดไฟไปรอบบทด้วยสามรอบ
ภายในโบสถ์ของวัดนั่นเองนะครับ
ส่วนที่วัดยหาประชามรามนะฮะ
ในพื้นที่หมู่สองของจังหวัดยาลานะครับ

ใช่ค่ะพุทธศาสนิกชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่

เขาก็เอาดอกไม้ทูบเทียนนะคะ
ไปร่วมทำบุญตักบาทดอกไม้แด่พระแล้วก็สามเณรยี่สิบเจ็ดรูป
และมีการนำเอาดอกไม้ไปสักการะรอยพระพุทธบาทจำลองด้วย
วัดแห่งนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดเลยนะคะที่มีรอยพระพุทธบาทจำลอง
ซึ่งการตักบาดดอกไม้นี้ก็ถือเป็นการปฏิบัติที่ทำสืบทอดกันมาของพุทธศาสนิกชนในช่วงวันเข้าพรรษาอยู่แล้ว
ส่วนรอยพระพุทธบาทจำลองเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่วิหารบนเนินเขาค่ะ
สร้างขึ้นปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หรือเมื่อ แปดสิบ ปีก่อน ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่
และชาวบ้านก็ร่วมกันดูแลแล้วก็บูรณะอย่างสวยงามเลยนะคะ อืมอะ
จากใต้ไปที่อีสานกันหน่อยครับไปที่จังหวัดนครพนมนะครับวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนม
ที่นี่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ
มีการบรรจุพระอุรังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า
ก็มีประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลย
ไปทำบุญกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวนะฮะ
ทุกคนก็เข้าไปต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
ในการเข้าไปทำบุญที่วัดด้วยจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับแล้วก็ได้บุญกันทั่วหน้าไปด้วยนะฮะ